หักหลบรถจักรยานของคนขายลอตเตอรี่แล้วตกลงไปในคลอง
คือดูแล้วเนี่ยนะครับคนขายลอตเตอรี่เขาลงไปช่วย
ไม่น่าตายอะ ไม่น่าตายทั้งคู่แต่ตายทั้งคู่ปรากฏว่าไปตรวจสอบนี่การไฟฟ้าไปเห็นไหมฮะ มันไฟรั่ว ไฟรั่วลงไปตรงนั้นพอดีเลย ใช่ ครับ นะฮะอืมค่ะ โอ้โห ค่ะใครกระโดดลงไปก็ ก็ โดนหมดนะคะ
คือไม่ตายด้วยอย่างอื่นก็ตายด้วยไฟฟ้ารั่วนะครับนี่คือเลียบคลองลาดกระบังครับ
ท้ายซอยกิ่งแก้วสี่สิบแปดนะครับที่บางพลีสมุทรปราการนะฮะ
เจอศพของนายสุกวีกวักฮีรันอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นะคนนี้นะ
แล้วก็นายอัศวินศรีสลับอายุสามสิบหกปีคนนี้เป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะครับ
คือเรื่องของเรื่องคือนายกวีขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วหักหลบนายอัศวิน
พ่อค้าลอตเตอรี่ที่ปั่นจักรยานมาขายลอตเตอรี่นะฮะแล้วเสียหลักตกคลองลงไป
อัศวินก็กระโดดลงไปช่วยแต่ปรากฏว่าจมหายไปทั้งคู่เลยฮะ
แล้วก็ไม่มีใครกล้าลงไปเพราะว่าไฟรั่วนะครับไฟรั่วอยู่
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามนายยโสธรสุขประสงค์นะครับท่านผอการไฟฟ้าเขตบางพลี
ท่านก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
หลังเกิดเหตุในการไฟฟ้านครหลวงก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบและท่านก็ยอมรับว่ากระแสไฟฟ้ารั่วลงน้ำจริงๆครับ
เมื่อวานเราก็ ให้เจ้าที่ไปตรวจสอบนะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเสาของการไฟฟ้านครหลวง นะครับว่าจุดรั่วมันรั่วตรงไหนนะฮะนะครับ
ก็ตรวจหมดนะฮะตั้งแต่ตัวยืดสายอะไรต่างๆนะครับ
ก็ไปพบว่า มันรั่วจากตัวโคม ไฟฟ้าส่องสว่าง
นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย ตัวโคมตัวนี้ อ่า
มันจะมีไฟตอนกลางคืน กลางวันจะไม่มีไฟ นะครับ
อ่าตอนนี้มันก็เมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าพบว่ากลางวันมันมีไฟ
นะครับก็ก็ยังมาหาสาเหตุอยู่ว่าทำไมมันถึงมีไฟได้ยังไง
นางสาวแสงเดือนอินงามอายุสามสิบสามปีภรรยาของนายอัศวิน
มาดูบ้างมาดูหัวใจคนที่เขาสูญเสียบ้างนะครับ
คือไปรับศพมาไปรับศพมาแล้วเดี๋ยวจะเอาศพกลับไปทำพิธีที่บุรีรำ
เธอบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเสียใจสามีอุตส่าห์ลงไปช่วยคน ค่ะ
แต่มาเสียชีวิตเพราะความสะเพรา นะฮะ คือหลังจากเจอกระแสไฟฟ้ารั่วเนี่ย
แพทย์บอกเลยสามีคุณเนี่ยถูกไฟฟ้าช็อตตายนะ
ไม่มีกรณีอื่นนะฮะถ้ามีกรณีอื่นคือก็คงไม่เสียชีวิตอะ
เขาบอกแบบนั้นสภาพพื้นที่มันไม่เป็นแบบนั้น

แล้วก็มีพวงหลีดมาแสดงความเสียใจ

คาดว่าเย็นนี้แหละเย็นนี้แหละไปถึงบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าที่นั่นมีแม่รับอยู่โอ้โห
หัวใจแม่นางเสงี่ยมศรีสลับอายุห้าสิบแปดปีแม่ของคุณอัศวินเขาเนี่ยโอ้ท่านร้องไห้ตลอดเวลา
บอกลูกชายนะขายลอตเตอรี่มาได้สองปีกว่าแล้วไปกู้เงินมานะ
กู้เงินทกศมาได้แสนเจ็ดแล้วก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่
แล้วก็ไปขายกับเมียอยู่กรุงเทพฝากลูกหกขวบไว้กับยายเนี่ย
ขี่รถผ่านนางก็เพื่อ มีคำสิเว้าเลยสงสารลูกแฮง
ถ้ามันบ่โดดไปซอยเขามันก็บ่ตายมันไปซอยเขานี่แหละจะเขาเป็นไผมันบ่ฮู้จักเขาซ้ำมันยังไปซอยเขา
ใจนอนก็มาหลับเลยกำลังทำมากินแล้วยายจะอยู่จังไดลูกมันจะอยู่จังไดลูก
นอกจากเสียลูกแล้วไอ้หนี้ธกสใครจะใช้อะ เนี่ยแม่ถาม แม่ถามออกมาดังๆนะครับ
เอาล่ะเราไปฟังความเห็นจากอาจารย์ออสกันบ้างรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ท่านบอกว่าน้ำมันเป็นสารเคมีธรรมชาติที่นำไฟฟ้าได้
แต่ในน้ำเองก็ยังมีตัวต้านทาน
เมื่อไฟฟ้ารั่วแล้วมีคนตกลงไปในน้ำนะหรือจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะ
อาจจะไม่โดนไฟฟ้าช็อตมันขึ้นอยู่กับของแข็งที่ละลายในน้ำด้วย
ที่ทำให้เกิดไฟช็อตในระยะ สามถึงห้า เมตร
แต่ถ้าเป็นน้ำบริสุทธิ์ระยะสามเมตรเป็นระยะที่เสี่ยงที่สุดนะ
ดังนั้นสามารถหาจุดที่รั่วได้
คือนับจากจุดที่พบผู้เสียชีวิตเนี่ยตีไปเลยสามเมตร
แถวนั้นรอบตีวงไปเลยสามเมตรก็น่าจะเจอจุดที่เกิดไฟรั่ว
กรณีนี้เนี่ยมันคาดไม่ถึงจริง
เคสนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ก็เป็นอุบัติเหตุนะครับที่มีไฟฟ้ารั่วนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยน้ำนะฮะก็เป็น สารเคมีธรรมชาติที่นำไฟฟ้าได้

แต่ว่ามันจะมีความต้านทานในระยะหนึ่งที่ไฟฟ้าที่รั่วลงไปในน้ำเนี่ยจะไปไม่ถึงนะครับ
ก็ขึ้นกับ ปริมาณของแข็งที่ละลายในน้ำด้วยอันนี้อันดับที่หนึ่งนะครับ ค่ะ ก็แล้ว มัน
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ตั้งคำถามต่อแล้วกันอย่างนี้
ใครจะรับผิดชอบกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าสองคนที่เสียชีวิตไปคือถ้าไม่ใช่สองท่านนี้ก็อาจจะเป็นใครก็ได้
ที่ไปโดนน้ำตรงนี้นะคะ